การแข่งขันเพื่อเพิ่มฐานลูกค้าของบรรดาค่ายโทรศัพท์มือถือต่างๆ
ตอนนี้ดูจะเข้มข้นขึ้นทุกทีนะครับ
ล่าสุดก็มีการร้องเรียนนะครับว่าการให้บริการย้ายค่าย
อาจจะขัดต่อประกาศของกสทช.
ซึ่งในการประชุมคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม
วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้ก็จะมีการพิจารณาในกรณีนี้นะครับ
ติดตามรายละเอียดจากรายงานของคุณจิรภาสุริสุขครับ
การเปิดให้บริการโครงสิทธิ์หมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่
กลายเป็นประเด็นที่คู่แข่งขันเรียกร้องให้สำนักงาน
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช เข้าตรวจสอบ
เพราะอาจขัดต่อประกาศของกศช.
เรื่องหลักเกณฑ์การคงสิทธิ์เลขหมายโทรศัพท์เคลื่อนที่
และเงื่อนไขแนวทางปฏิบัติการโอนย้ายผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเคลื่อนที่
เนื่องจากไม่มีการถ่ายสำเนาบัตรประชาชนยืนยันตัวตนที่ชัดเจนค่ะ นานไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ายิ่งยิ่งถ้าปล่อยไปเนิ่นนานเนี่ยความหมาย
ก็คือ มันไม่สามารถที่จะ ลดภาระหมายถึงว่าผู้บริโภคยิ่งจะได้รับผลกระทบ ถ้าเกิดว่ามีการโอนย้ายในลักษณะนี้ได้จะเปิดยังไง เพราะฉะนั้นไปถึงบิ๊กซีโลตัสต่างๆทำได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นถ้าทำได้ก็คือมันจะมีการโอนย้ายได้เร็วยิ่งขึ้นถูกไหมครับในการที่จะดำเนินการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องนำเสนอต่อที่ประชุมของบอร์ดกตคไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในการตรวจสอบจะมีการรวบรวมข้อมูลจากทุกฝ่าย
เพื่อพิจารณาในที่ประชุมของคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม
หรือกทคพิจารณาในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้
ในการดำเนินเรื่องของการคงสิทธิ์เลขหมายและการย้ายค่าย
ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
แต่ฝ่ายกศชระบุว่าหากพิจารณาตามประกาศของกศช.
ฝ่าฝืนจะมีโทษปรับ ซึ่งเป็นเรื่องที่คู่กรณีจะต้องฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายต่อไปค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นได้พูดคุยกับทางเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วเช่นกัน
ก็เป็นเรื่องที่ลูกค้าสามารถไปพอร์ตย้ายได้
ในการเพิ่มช่องทาง เซเว่น อีเลฟเว่น มาอีกหนึ่งช่องทาง
ซึ่งการพอร์ตย้ายค่ายเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ปกติก็เป็นช่องทางหลายๆช่องทางอยู่แล้ว
อันนี้ก็เป็นที่ เซเว่นอีเลฟเว่น เนี่ย พอร์ตเฉพาะเข้าไปหา True
ตามที่เคยเข้าใจกันไว้ว่ายังเป็นมาตรฐานตรงกันอยู่
โดยให้กศธชเป็นผู้เป็นผู้ออกมาดูแลครับ
ด้านในแพทย์ประวิทย์ลีสถาพรวงศา
กรรมการกศชด้านคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคม
นั้นสามารถยืนยันตัวตนของผู้บริโภคได้จริงหรือไม่
ปล่อยให้มีคนมาสวมรอยแอบอ้างสิทธิ์ได้

ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน